การรักษาตัวของนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ
ถ้าจำกันได้เมื่อวันที่คุณทักษิณเดินทางกลับมาที่สนามบินดอนเมือง
ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาในภาพนั้นเป็นภาพคุณทักษิณเนี่ย
อุ้มหลานนะคะอุ้มน้องทาสินแล้วก็มีข้อความว่า ยี่สิบสอง สิงหา
เราได้พบกันเป็นครั้งแรกครับคุณตาทาสินได้เจอคุณตาทักษิณแล้ว
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์นะคะไปคอมเมนต์นะคะใต้รูปบอกว่านักโทษหรือเทวดาคะ
เนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าคุณอุ้งอิ๊งเข้าไปตอบบอกว่าเทวดาค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะทางด้านซ้ายมือ
คุณอุ้งอิงเข้าไปตอบว่าเทวดาค่ะแล้วใต้คอมเมนต์ของคุณอุ้งอิง
ก็มีคนเข้าไปตอบเพียบเลยเป็นร้อยคอมเมนต์นะคะ
ก็เป็นประเด็นร้อนแรงนะคะในความคิดเห็นตรงนี้ก็แตกต่างกันออกไป
มีทั้งสองฝากนะคะบางฝากก็บอกว่าเอานี่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว
เขาจะโพสต์ยังไงก็ได้ไปคอมเมนต์ในลักษณะประชดประชัน
เหมาะสมหรือไม่ในอีกฝากหนึ่งก็จะเป็นคอมเมนต์ของคนที่เอ่อ
ไปแสดงความผิดหวังกับพักเพื่อไทยกับการคอมเมนต์ของของคุณอุ้งอิ๊ง
ประมาณบอกผิดหวังกับพักเพื่อไทยจริงไม่รักษาคำสัตว
หาเสียงที่ให้ไว้กับประชาชนหรือขอเรียกร้องให้ปฏิบัติต่อนักโทษอย่างเท่าเทียม
ช่วยกันพานักโทษความดันสูงอาการโคม่ามารักษาโรงพยาบาลตำรวจด้วยค่ะ
จากที่ไปตอบคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ก็คือ นักโทษหรือเทวดาคะ
และล่าสุดค่ะก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์เหมือนกันนะคะซึ่งก็ ร้อนแรงเหมือนกันนะคะ
แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
ก็เป็นภาพตอนที่ รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเนี่ยนะคะครับ
คนไทยมีกินมีใช้แล้วก็ชูสองนิ้ว
นี่ก็เป็นเรื่องร้อนแรงล่าสุดที่ไปอยู่ในไอจีของคุณอุ้งอิงค่ะ